อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาว
แทนน้องดาวสักพักหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่จะบอกอย่างนี้ว่าช่วงนี้ฝนตกชุก
ฝนตกฉ่ำเหลือเกินบ้านคุณผู้ชมตกกันหรือเปล่า
ได้ข่าวนะคะว่าถนนในกรุงเทพมหานครบางพื้นที่
กลายเป็นคลองไปแล้วค่ะวางแผนการเดินทางกันด้วย
รวมถึงวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือเลยว่าจะมีฝนตกลงมาโดยเฉพาะหลังเที่ยงไป
จนถึงช่วงของกลางคืนจะมีฝนตกลงมาในเฉพาะพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครก็ตกด้วยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยค่ะเปิดมาเลยนะคะเจอภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าตอนนี้
กลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มกันหนาทึบบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครก็โดนกับเขาด้วย
ยิ่งพื้นที่ไหนเป็นสีเหลืองสีส้มแล้วก็ฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ
จากนั้นแล้วก็ยังมีภาคใต้ตอนบนรวมถึงแถบตะวันตกของประเทศไทย
ปัจจัยก็มาจากสองส่วนด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือลมหนาวค่ะ
เส้นพันสิบนั่นคือเบียดเบียดภาคอีสานมา
ทำให้อีสานเนี่ยมีอากาศแปรปรวนระหว่างอากาศเย็นจากจีน
แล้วก็ลมชื้นที่พัดมานะคะทำให้เกิดอากาศนั้น
ฝนตกเกาะกลุ่มกันกลายเป็นฝนร่วงลงมา
ทิศทางลมนะคะมาดูกันค่ะ
เส้นขาวนี้นะคะก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมประจำฤดูนี่แหละค่ะหอบเอาความชื้น
อันดามันขึ้นฝั่งไปไปเจอลมหนาวที่คล้อยต่ำลงมา

ตัวเตรียมใจเลยว่าฝนจะตกยาวไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
ส่วนวันนี้ฝนจะตกช่วงเวลาไหนบ้าง
เรามาตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติมจาก
เวนดี้นะคะเป็นโมเดลจำลองสภาพอากาศกันนะคะ
เช้าแบบนี้ยังพอมีแดดให้ได้ยิ้มบ้างนะคะ
แต่หลังเที่ยงไปแล้วหลายพื้นที่จะต้องเตรียมร่ม
เพื่อที่จะกางฝนกันเลยทีเดียวนะคะ
อย่างเช่นพื้นที่แถวภาคกลางภาคตะวันออก
ไล่มาตั้งแต่บริเวณตะวันตกของประเทศนะคะ
คือแม่ห้องศรลงไปที่กาญจนบุรีประจวบคีรีขัน
รวมไปถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางก็ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองเป็นต้นไป
กรุงเทพมหานครจะตกชำหน่อยช่วงประมาณห้าโมงเย็น
รวมไปถึงบริเวณภาคกลางตอนกลางแล้วก็อีสานด้วยนะคะ

เพราะว่ายังคงจะต้องเจอกับฝนฟ้าอย่างต่อเนื่อง
ส่วนคลื่นจะเห็นว่าทางฝั่งอันดามัน
จะมีโอกาสคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรลมแรงนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นคลื่นสงบดีค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ววันนี้จะเทไปทางฝนมากกว่าร้อน
สภาพอากาศนี่ถือว่าไม่ร้อนมากร้อนแบบรับได้นั่นเองนะคะ
แต่ว่าบางอย่างเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเราต้องอยู่ให้ชิน
อย่างเช่นพื้นที่จังหวัดพังงาแห่งนี้ค่ะ
เขาบอกกันว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านกลางทะเลนะ
เมื่อวานนี้ค่ะมันเกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมา
ท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านบนเกาะปัญญีค่ะ
จริงต้องบอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านกลางทะเลอยู่กับทะเลอยู่แล้วนะคะ
แต่มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งประมาณสามวันเนี่ยค่ะต่อปีเนี่ยนะคะ
จะมีปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงฉับพลันเนี่ยค่ะน้ำท่วมทางเดิน
ร้านค้าบ้านเรือนของชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ต้องเร่งขนของขึ้นที่สูงเพื่อหนีน้ำนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ที่เกิดขึ้นได้เป็นประจำทุกปีปีละ สองสาม ครั้งค่ะ
ไปดูกันต่อที่นครราชศรีมากันบ้างนี่ค่ะ
ชาวบ้านสะพะเนียดและชาวบ้านในตะบนใกล้เคียงนับร้อยคน
มาซื้อบัตรทอดแหจับปลายักษ์ในบึงน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน
คุณผู้ชมมีแต่ปลาตัวโตค่ะ
ปลาขาวก็มีปลาตะเพียนปลาชะโด
ตัวตัวหนึ่งเนี่ยหนักไม่ต่ำกว่าสิบกิโลกรัมนะคะ
บางตัวโอ้โหดูค่ะตาชั่งแทบจะแตกนะคะ
หนักสิบห้ากิโลก็มีไซส์บิ๊กไซส์ยักษ์ขนาดนี้

สมกับเป็นบัตรซื้อบัตรหาปลายไซส์ยักษ์จริงนะคะ
ส่วนรายได้จากการจับปลาเนี่ยทางคณะกรรมการหมู่บ้าน
ก็จะนำไปพัฒนาชุมชนต่อไปค่ะ